ดูเรื่องนี้กันหน่อยเกิดขึ้นเมื่อคืนนะฮะ
แม่ลูกคู่หนึ่งเข้าบ้านตัวเองไม่ได้เพราะอะไรคุณ
หนี้เงินกู้เอากาวมาหยอดแม่กุญแจเอาไว้
ติดป้ายใหญ่เขียนว่าอะไรรู้ไหมครับ
เงินกูเอามาคืนคุณเขียนตัวเบิ้ลเริ่มแบบนี้เลย
ทวงหนี้แบบนี้ไอ้ลักษณะเอากาวหยอดแม่กุญแจนี่เราก็เคยอ่านข่าวมาแล้วนะ ใช่
ทำให้แม่ลูกคู่นี้นะคุณต้องนั่งรออยู่หน้าบ้าน
คือไม่กล้าเข้าบ้านด้วยไม่กล้าเปิดเข้าไป
และอีกอย่างมันเปิดเข้าไปไม่ได้เพราะแม่กุญแจมันล็อกอยู่
คุณแล้วสงสารลูกยังแบบเจ็ดแปดขวบอยู่เลย
ใช่ป้ายก็ติดไว้หน้าบ้านหราเลยลงชื่อว่าโจ๊ก
เขียนว่าเงินกูเอามาคืนด้วยนะครับ
โดยเชื่อว่าเป็นฝีมือของแก๊งเงินกู้ดอกเบี้ยโหดคุณ

เอาป้ายมาติดประจานอยู่หน้าบ้านแบบนี้นะครับ
ไม่แค่นั้นนะเซลล์เงินกู้ยังใช้กาวร้อนหยอดแม่กุญแจ
แล้วก็เอากุญแจอีกดอกมาล็อกไว้อีกชั้น
ไม่ให้ลูกหนี้รายนี้เข้าบ้านได้นะเธอนะ
ก็เลยกลายเป็นว่าทั้งสองคนแม่ลูกต้องรออยู่หน้าบ้านแบบนี้นะครับ
อันนี้เพจสายไหมต้องรอดเนี่ยเขาแชร์เรื่องนี้ออกมานะคุณนะ
เขาบอกว่าโอ้โหต้องมาช่วยเหลือแล้ว
เคสนี้ต้องมาช่วยเหลือกันหน่อยเพราะว่าเจ้าหนี้โหดเหลือเกิน
สายหมายต้องรอดเขียนไว้แบบนี้ครับ
ป้าแม่ค้าตลาดนัดติดโควิดสิบวัน
เธอเลยต้องหยุดขายของไม่มีเงินส่งดอก
พยายามเจรจาผัดผ่อนแต่ว่าเซลล์ดอกเนี่ยเป็นเซลล์ดอกโหดนะคุณนะ
โหดถึงขนาดร้อยละหกสิบเนี่ยเตือนแล้วก็ไม่ยอมนะฮะ
สุดท้ายถูกเซลล์เอากาวร้อนหยอดรูกุญแจห้ามเข้าบ้านจนกว่าจะมีเงินมาจ่ายค่าดอก
ทีนี้คุณป้ากับลูกต้องนั่งรอหน้าบ้านกว่าสามชั่วโมง
ก่อนตัดสินใจที่จะร้องเพจสายหมายต้องรอดเข้าช่วยเหลือครับ
ทีนี้พี่เอกก็คือคุณเอกพบนะเหลืองประเสริฐนะฮะ
เตรียมพาป้าเข้าแจ้งความที่สนสายไหมบ่ายสองวันนี้
ใกล้จะถึงเวลาที่จะไปแจ้งความกันแล้วนะครับ
แต่ทีนี้ทีมข่าวของเราก็ไปติดตามเหตุนี้เหมือนกันตั้งแต่เมื่อคืน
ไปเจอกับแม่ลูกคู่นี้ก็พูดคุยกับแม่ลูกคู่นี้นะครับ
บอกโอ้โหทำไมทำไมต้องนั่งรอขนาดนี้แม่ลูกก็เล่าให้ฟังนะฮะ
แล้วก็คุณเอกพบก็เข้าไปพูดคุยกับแม่ลูกคู่นี้ด้วยนะครับ
สองหมื่น ค่ะ ก็เท่ากับร้อยละหกสิบต่อเดือน ค่ะ นี่นะ เดี๋ยว ดูไว้นะ โจ๊กนะ เดี๋ยวพรุ่งนี้พี่จะไปแจ้งความดำเนินคดี แล้วก็เดี๋ยวให้เจ้าที่ตำรวจเนี่ยดำเนินคดีนะครับ
ทำแบบนี้เนี่ยมันเกินเกินไปน้องอายุแปดขวบเองนะครับไป
วิ่งขายของไปวิ่งซื้อกับข้าวเสร็จจากตลาดกลับมาแทนที่เขาจะได้นอนได้พักผ่อน เขาต้องมานั่ง ตากยุงเพราะเราเอาเนี่ยกุญแจ ใส่กามาหยอดอย่างเงี้ย โอ้โหแล้วก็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
เธอกับลูกสาว แปด ขวบเนี่ยมาอยู่บ้านพี่สาวที่กรุงเทพเพื่อมาช่วยขายอาหาร ก่อนหน้านี้เนี่ยก็เป็นหนี้เงินกู้หลายเจ้าก็ก็รู้ตัวนะฮะแต่ก็พยายามทยอยชดใช้ให้จนหนี้เนี่ยบางเจ้าเนี่ยปลดได้แล้ว บางเจ้ายังปลดไม่ได้นะครับ

บอกให้ไปยืมเจ้าอื่นมาใช้คืนเดี๋ยวนี้เลยแต่เธอไม่อยากเป็นหนี้แบบงูกินหางคุณมันจะวนไปวนมาแบบนี้สุดท้ายเธอถูกขู่โทรขู่จะมาทำร้ายนะครับกระทั่งเมื่อคืนนี้เกือบตีหนึ่งเธอกับลูกกลับจากตลาดเพราะไปซื้อของเตรียมจะขายของในเช้ามืดเนี่ยก็เข้าบ้านไม่ได้เพราะกุญแจเนี่ยถูกหยอดกาวนะครับ
เราต้องขายของตั้งแต่กี่โมงกี่โมงครับเนี่ย
ของตอนเช้าไปขายหน้าเซเว่นค่ะ ตั้งแต่กี่โมงครับ
ตั้งแต่ตีห้าค่ะถึงเก้าโมงเช้าเสร็จแล้วก็
มาทำแอปต่อที่บ้านค่ะบ่ายสาม
นอนวันละกี่ชั่วโมงครับเนี่ยนอนแทบไม่ได้นอนค่ะ
อาศัยว่าเวลาไม่มีงานงานไม่เข้าแอปก็จะหลับค่ะ

ส่งเซลล์ ส่งเซลล์หมดเลย

ถามว่าเมื่อคืนเธอโดนแบบนี้แล้ว

แต่เพื่อนบ้านก็หลับหมดแล้วเธอก็เกรงใจนะฮะ
แล้วถามว่าเธอจะไปแจ้งความเองไหมเธอบอกไม่กล้าเลย
กลัวเนี่ยกลัวแก๊งเงินกู้หรือว่าเซลล์เงินกู้เนี่ย
รู้ก็จะมาตามทำร้ายเธออีกนะครับ
เธอเลยตัดสินใจขอความช่วยเหลือจากเพจสายไม้ต้องรอดเขานะฮะ
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าพี่เอกเนี่ยเอกพบนะฮะ
เตรียมพาป้าเข้าแจ้งความสอนอสายไหมบ่ายสองวันนี้นะฮะ
แล้วก็คุณเอกพบเขียนไว้ในเพจแบบนี้คุณ
คือเป็นหนี้เข้าใจว่าต้องใช้หนี้
แต่ถ้าเจ้าหนี้มีพฤติกรรมไม่ดีก็ต้องดำเนินคดีครับ
ใช่ ค่ะเออ โอ้คุณผู้ชมสงสารนะ อืม